นี่ค่ะถึงแม้ว่าเราสองคนจะไม่ได้ไปอยู่ริมแม่น้ำโขง
แต่เราก็เนรมิตบ้างไฟมาอย่างน้อยให้ได้เห็นเนาะ
จะให้เราได้รู้สึกให้เราได้อินประหนึ่งเหมือนเราอยู่ที่นั่น
แต่เห็นของจำลองยังไงจะสู้เห็นของจริงค่ะ
พี่เคี่ยววิมลวันยังเกาะติดการนั่งชมบ้างไฟพญานาคอยู่ที่จังหวัดหนองคาย
เขาบอกว่าตอนนี้ผุดขึ้นมามากกว่าสิบลูกแล้วนะคะคุณผู้ชม
เราไปติดตามบรรยากาศสดกันเลยกับพี่เคี่ยววิมลวันธรรมพักดีนะคะ
รายงานสดมาจากที่จังหวัดหนองคายค่ะ เสียงเฮครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อประมาณสองทุ่มที่ผ่านมานี่ก็หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
ที่เสียงเฮของนักท่องเที่ยวนั้นหายไปแต่นักท่องเที่ยวที่มา ชมบั้งไฟพญานาคที่บริเวณลานนาคานั้นก็ยังไม่ย่อท้อนะคะ
ยังคงปักหลักอย่างที่เห็นอยู่บริเวณด้านหลังของดิฉันอยู่ในขณะนี้ค่ะซึ่งกว่าสามชั่วโมงแล้วที่บั้งไฟลูกแรกนั้นขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีที่ผ่านมาค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศช่วงที่บ้างไฟพญานาคผุดขึ้นมาเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีค่ะ
หมู่บ้านชุมพล

พิสัยจังหวัดหนองคาย หลังจากที่เราได้สอบถามนักท่องเที่ยวที่มานั่งรอชมบั้งไฟพญานาคบอกว่า
ลูกแรกนั้นขึ้นจากแม่โขงเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีแล้วก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้นะคะ
กว่าสามชั่วโมงแล้วค่ะคุณผู้ชมก็น่าจะมากกว่าสิบลูกเข้าไปแล้วนะคะ
ชาวบ้านเองก็ยังคงปักหลักนั่งรอชมบ้างไฟพญานาคกันอย่างไม่ย่อท้อแล้วก็ระหว่างที่รอชมลูกไฟบั้งไฟพญานาค
เราได้รับภาพของนักท่องเที่ยวจากจังหวัดแพร่นะคะชื่อพี่มดค่ะ
ส่งมาให้กับดิฉันแล้วก็บอกว่าสามารถถ่ายภาพ
ขณะที่บ้างไฟพญานาคขึ้นจากแม่น้ำโขง
ในขณะที่เรือไฟไหลลอยผ่านลานาคาเบิกฟ้า
ซึ่งลูกไฟนั้นเป็นสีชมพูสุกสกาวลอยขึ้นมา

ซึ่งพี่มดแดงบอกว่าคุ้มค่ากับการเดินทางมาไกลจากจังหวัดแพร่นะคะ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวบอกถึงวิธีการในการดูบ้างไฟพญานาค
ให้คอยสังเกตตามเสียงเฮของนักท่องเที่ยว
และมองไปเหนือศีรษะนะคะถึงจะเห็นลูกไฟ
อย่ามองที่ผืนน้ำเพราะไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหนจะทำให้มองไม่ทัน
หนึ่งในนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่ลานนาคาเบิกฟ้าจังหวัดน้องคาย
บอกว่าเดินทางมาไกลมากแล้วก็มาทั้งครอบครัว
รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้เห็นบ้างไฟพญานาคด้วยตาของตัวเองค่ะ

ที่นับได้ประมาณเจ็ดแปดลูกครับพี่

มีคนถามเทคนิคการดูเพราะบางทีแบบ

ฟังเสียงอย่างเดียวพี่ตรงไหนเฮก็ขึ้นตรงนั้นนะครับ

แต่จะไม่เห็นตอนที่แบบขึ้นจากต่ำ

พอตรงไหนเฮปุ๊บก็มองข้างบนเลย

เรามาเห็นเองก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจ

ใช่ก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่
ถ้าแบบเราอยู่ดึกก็ยิ่งจะเยอะ
แต่พอดีบางทีเราก็ไม่ได้อยู่ขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

น่าจะเยอะค่ะเพราะว่าเห็นเมื่อกี้ก็ฮาเฮฮากัน สามสี่ครั้งแล้ว

ศรัทธาอยู่แล้วค่ะเป็นเป็นคนที่ศรัทธาคือปกติเราก็จะมาไหว้อยู่แล้ว
ใช่แล้วก็วันนี้ก็เห็นแบบมีว่ามีนายกมา
เราก็เลยมามาตั้งแต่หัวค่ำอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวของนายเศรษฐาทวีสิน
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก่อนที่จะไปนั่งรอดูบ้างไฟพญานาคอยู่ที่ริมแม่น้ำโขง
พร้อมกับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายสมศักดิ์เทพสุธินรองนายกรัฐมนตรีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ค่ะ คุณผู้ชมคะ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด วันพระพุทธเจ้าเปิดโลก
วันออกพรรษาหนึ่งปีนั้นมีเพียงแค่ครั้งเดียว
เป็นหมุดหมายหนึ่งที่มีความสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยว
ที่จะเดินทางมาเที่ยวชมบ้างไฟพญานาคกันที่นี่นะคะ
และวันนี้ดิฉันเองก็เป็นหนึ่งในนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่
แล้วก็ได้ชมบ้างไฟพญานาคด้วยตัวเองถึงสองลูกด้วยกันเป็นบุญตาจริงค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากลานนาคาเบิกฟ้าจังหวัดหนองคายค่ะ
ขอบคุณพี่เคี่ยววิมลวันด้วยนะคะแหม
หลายคนบอกอิจฉาพี่เคี่ยวเหมือนกันนะได้ไปอยู่ตรงนั้น
เชื่อว่าคืนนี้นั่งดื่มดำกันอีกพักใหญ่
เมื่อกี้พี่เคี่ยวบอกว่าได้เห็นสองลูกเนาะเอออิจฉาค่ะ
เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันนะคะว่าสุดท้ายแล้ววันนี้เนี่ย
กี่ลูก อืมใช่ค่ะบั้งไฟขึ้นกี่ลูก